องได้ให้ล้าน

แม้ หากเธอได้อ่านจดหมาย
จบลงแล้วทำลาย
เผาจดหมายก็ตามใจเธอ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณมานพ ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่น
จากผลงานของคุณเกษมคมสรรนะครับ

เพลงที่สองนี้สองหมื่นบาท

อินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

จดหมายฉบันที่๑มูลค่า๒๐๐๐๐บาท

สองนี่แหมบาดลึก กินใจคน

กินใจเราด้วยไหมพี่มานพ ครับกิน

สักเท่าไหร่อะคะ ไอ้เขาร้อง

แต่ไม่ได้คิดว่าจะเก็บละเอียดอะไรแบบนี้หรอก

แต่ตอนนี้ตัดสินใจก่อนนะ

คุณจะสู้หรือคุณจะหยุด

สู้ครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

อ่า

เพลงที่สองแล้วแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย

รักที่สุดรักมากเลยค่ะ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สอง เพลง มาครับ โชคดีครับ สู้ๆนะคะ
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
รองรับความขาดแคลน
ยากแค้นพี่กลัวเธอท้อ เราเริ่ม
จากศูนย์ลงทุนด้วยความไม่พอ หวัง
ยก่อ ประคองกันสู้เรื่อยมา บนเส้นทาง
เดินขาดเคินประจำ คลื่น
ลมชีวิตกระนำ
บางครั้งบางคราว ที่พี่ก็สร้างปัญหา
จำไว้มีเพียงน้ำตา ที่มา ฝัน

ผมฟังดนตรีผิดคนละเพลง
ผมนึกว่ายาใจคนเป็นแฟนคนจนต้องทน อ่าอันนั้นยาใจคนจน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหมายความว่าตอนฟัง intro คิด
ว่าเป็นเพลง ยาใจคนจน ยาใจคนจน แล้วพอตอนร้อง พอมาตอนขึ้นตอนร้องนี่เป็นเหนื่อยไหมคนดี พอขึ้นมา
เริ่มร้องปุ๊บก็เลยรู้ว่าอ้าว คนละเพลงครับครับผมก็ต้องเลยร้องไปพอขึ้นมาแล้วผมก็เลยร้องไปทั้งที่ไม่ได้ อันนี้ผิดจนรู้เลยแหละว่าผิด แน่นอน ผิด แน่นอนผิด เยอะ แน่นอนใช แต่ว่ามัน เป็นเรื่องของเกม ก็ มีช่วงแผ่ว มี ช่วง คลุมเครือ หลาย่ ที่นะฮะ ก็ ครับ ครับครับ
พี่มานพมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดเราเอง
เช่นกันแต่ตอนนี้ ผิดไปแล้ว มาถึงเพลงที่สองนะครับ
ค่าสองหมื่นบาทนักสู้ชีวิตของเราร้องจบไปแล้วนะครับ
คุณมานพร้อง ผิดครับ
แน่นอนค่ะเป็นไปตามที่ได้ยินนะคะร้องผิด เพลงนะฮะ
เหนื่อยไหมคนดี ของคุณไม้พี่รมพรนะครับ
ก็ผู้แข่งขันของเรานะครับนักสู้ชีวิตร้องผิดในเพลงที่สอง
ก็รับเงินสะสมจากเพลงที่หนึ่งไปนะครับรับไปครึ่งหนึ่งจากหนึ่งหมื่น
คุณมานพวันนี้รับไป ห้าพัน บาทครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่สำเร็จนะครับตามเป้าหมายนะครับ
ไม่ได้ทุนเอาไปสู้ชีวิตก็ถือได้ว่ามาโชว์ความตั้งใจนะครับ
โชว์ความความตั้งใจความเป็นนักสู้ของคุณมานพในฐานะของผู้ใช้แรงงาน
อย่างน้อยน้อยอะได้ใจภรรยาแล้วลูกก็เข้าใจกันอืม
นะมีแต่สิ่งดี ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะที่มาร่วมรายการของเรานะคะพี่มานพ ครับ
นะคะสู้ก้าวกันต่อไปเราก็คือนักสู้ชีวิตคนหนึ่ง
สู้ต่อไปอย่าได้ท้อถอยค่ะสู้สู้นะคะพี่ครับสวัสดีค่ะ
รู้สึกเสียดายเหมือนกันครับ มันยากที่จะมาเวทีนี่ได้ครับ
แต่ก็ยอมรับความสามารถของตัวเองครับ
ยังไงก็จะสู้สู้ต่อไปนะครับ ก็บอกพ่อไม่ต้องเสียใจค่ะ
พ่อทำเต็มที่แล้วค่ะ ตอนนี้พี่เป็นโรคเนื้องอกในมดลูก
ปวดท้องปวดจนเราทำมาหากินเลยไม่ได้อะ
เวลาโรคมันกำเริบมากมันจะทำให้เราฉี่ไม่ออกด้วยไง
ใช้สายฉี่อยู่ประมาณเดือนหนึ่งเต็มๆ หลังก็ใส่เหล็กอีกหกข้อค่ะ
รถมันคว่ำมาทับตั้งแต่หัวเนี่ยถึงหลังหมดหน้าตาสมองบวมกะโหลกแล้ว
เป็นห่วงหลานค่าเทอมยังไม่มีปัญญาจ่ายเขาเลย
ต้องหาเงินหมื่นห้าเพื่อที่ว่าจะให้หลานจบม.